อีกไม่กี่วันก็เป็นวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
วันนี้เราพาคุณผู้ชมไปไปส่องดูซะหน่อย
ว่าเขาไปไหว้ขอโชคลาภที่ไหนอย่างไร
วังนาคินเมื่อวานคึกคักมีเซอร์ไพรส์เพราะว่า

บรรยากาศก็เลยโอ้ยคึกคักขึ้นมาทีเดียวเชียวล่ะคุณผู้ชมครับ
ที่วังนาคินฮะบ้านดุงอุดรธานีเมื่อวานคึกคักนะฮะชาวบ้านเข้าไปอยู่แล้วล่ะ
ไปไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมานะฮะก็ไปกันตั้งแต่เช้าตรู่นะครับ
ส่วนที่บริเวณลานบวงสวงที่หน้าเกาะคำชโนธนะฮะมีผู้คนไปตั้งโต๊ะบวงสวงกันเยอะ
เขาเรียกว่าการเปิดทรัพย์รับโชคนะฮะมีคนไปตั้งกันเต็ม
เป็นการแก้บนพ่อปู่กับแม่ย่ากันเยอะมากนะฮะ
ที่มีคนสนใจเป็นพิเศษคือเป็นโต๊ะบวงสวงของแม่แก้วสุดามรัฐ
คุณแม่แก้วเนี่ยเป็นคุณแม่ของคุณณเดชนคุกิมิยะล่ะครับ
คุณแม่แก้วก็ไปทำการบวงสวงขอโชคลาภเพื่อความเป็นสิริมงคลกันแน่นเลย
พอเสร็จปุ๊บอ๋อแม่แก้วแม่ณเดชน์มาใช่ไหมขอดูหน่อย
ก็ไปส่องขันน้ำมนต์เขียนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เออทำไมมันเหมือนเลขนั้นเลขนี้ก็ว่ากันไป
ก็ย้ำว่าแล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณาดวงใครดวงมันนะฮะ
หลายคนไปมองแล้วก็ไม่เหมือนกันหรอกนะครับ
แล้วก็ไปส่องดูขันน้ำมนต์ของพ่อจ้ำด้วยหลายคนก็บอกว่าเห็นชัดแหละครับ
เห็นเป็นเลขสามตัวเลยคุณผู้ชมก็พิจารณาเอานะครับ
แล้วแต่คุณผู้ชมจะจินตนาการนะครับอันนี้จากคำชโนธ
อ่าจากคำชโนธอุดร ภาคอีสาน ลงไปใต้แน่ อุดร อุดร เป็นจังไสล่ะ
สุราธานีวัดถ้ำสิงหอนอำเภอคีรีรัฐนิคมนะคะ
ชาวบ้านเขาก็ไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบเจ้าแม่ตะเคียนทอง
บอกว่าน่าจะอายุประมาณสามร้อยปีความยาวสี่สิบเมตรเส้นรอบวงสามเมตร
เจ้าอาวาสวัดชื่อว่าพระครูมนูนธรรมธาดาเล่าบอกว่าก็ตะเคียนต้นนี้
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านจะตัดโค้นจะเอาไปสร้างบ้านก็เลยนิมนต์เจ้าอาวาสไปที่สวน
พอไปถึงก็ให้คนงานตัดโค้นตะเคียนใช้เลื่อยยนระหว่างนั้นมีเสียงร้องดังขึ้น
เหมือนเสียงคนร้องเลยเจ้าอาวาสบอกอืมเจ้าอาวาสก็เลยเดินเข้าไปใกล้ใกล้
ตะเคียนแล้วก็พูดว่าจะเอาไปไว้ที่วัดนะไม่ต้องเป็นห่วง
หลังจากนั้นให้คนงานโค้นต้นตะเคียนต่อไปจนเสร็จ
พอเอาต้นตะเคียนมาไว้ที่วัดก็ขอชาวบ้านเขาแหละนะ
ก็มีชาวบ้านมากราบไหว้ขอโชคขอลาบคึกคักแล้วก็ให้โชคให้ลาบด้วยนะ

ไปต่อกันที่สุโขทัยกันหน่อยค่ะ
พาไปดูบรรยากาศบริเวณวัดตะเวทในที่อำเภอศรีสำโรงนะคะ
ที่นี่เขาบอกคึกคืนมากเพราะว่าเมื่อเช้าวันนี้มีกลุ่มชาวบ้านเข้ามาร่วมเนี่ยค่ะ
แห่รูปปั้นไอ้ไข่ค่ะเอาไปไว้ที่สาราการประเรียน
ก่อนหน้านี้มีการนำรูปปั้นไอ้ไข่แห่ไปรอบตลาดนะคะ
เลขทะเบียนเนี่ยก็คือ เจ็ดศูนย์ สองหนึ่งแปดเจ็ด สุโขทัย แห่ไปรอบตลาด
แต่ปรากฏว่าหลังจากนำรูปปั้นไอ้ไข่ลงจากรถแล้วจู่เนี่ยนะ
รถที่เคยขับได้ปกติมาทั้งวันเนี่ยสตาร์ทไม่ติด ครับ
โอ้โหชาวบ้านประหลาดใจมาก
นักเสี่ยงโชคพากันจดเลขทะเบียนรถเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่งวดนี้
เพราะเชื่อว่าไอ้ไข่เนี่ยมาให้โชคคราวนี้แน่นอนนะคะ
นายอัธยานาครินค่ะทีมกู้ภัยเทพนิมิต
ซึ่งเป็นคนขับรถหกล้อคันนี้เขาบอกว่า
ช่วงที่แห่รูปปั้นไอ้ไข่ไปรอบตลาดก็ยังขับไปได้ตามปกติคันนี้คันนี้ค่ะ
กระทั่งแห่กลับมาที่วัดนำรูปปั้นลงจากรถ
จังหวะจะนำรถออกไปจอดด้านนอก ปรากฏว่าสตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติด
พยายามหลายครั้งก็ไม่สำเร็จนะคุณ
ชาวบ้านก็เชื่อว่าโอ้เนี่ยเป็นนิมิตหมายที่ดีแน่นอนไอ้ไข่มาให้โชคแน่ละ
แล้วก็มีการจุดประทัดด้วยนะคะจุดประทัดเนี่ยแสนนัด โอ้
เขาบอกเพ่งกันให้ดีนะคะเผื่อจะมีเลขถูกใจก็เป็นได้
ต้องจุดจนต้องรอที่มันนัดสุดท้ายใช่ไหม
ก็จะระเบิดป้งมันก็จะมีเลขปลายประทัดที่ชาวบ้านก็รำกันไป
รอ ที่รำ ไม่ใช่อะไรนะรำรอครับ ช่วงที่ รอรำ
กว่ามันจะขึ้นไปถึงบนสุดลำกันไปครับ
เปิดเรือนเพชรพลอยตำหนักกุมารเทพนะข้าง
เรือนแม่แก้วเรือนทองต้นตะเคียนในห้องกระจกติดแอร์
เพราะว่าแม่แก้วเรือนทองก็ให้โชคลาภกับชาวบ้านมาแล้วหลายครั้ง
ค่ะนะโดยเรือนเพชรพลอยตำหนักกุมารเทพนี้ตั้งอยู่
เพื่อเป็นการบูชากุมารเทพห้าองค์ในเรือนไทยจำลอง
ซึ่งหลังจากทำพิธีบวงสวงแล้วเนี่ยชาวบ้านก็คือฮา
เพราะว่าจู่มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบเก้าปี
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นเขาชื่อป้าไก่
เขาบอกว่าถูกกุมารเข้าสิงร่างเข้าแฝงในร่างของป้าแก้ว
ป้าไก่สินี่คนนี้คนนี้ป้าไก่โอ้ยชักแล้ว
ชักแล้วชักแล้วเขาบอกว่า คือหลังจากมีการแฝงร่างคุณป้าไก่ไปใช่ไหม
ไก่มีการสื่อสารว่าข้าคือกุมารนำโชคมาแล้วนะอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วก็มีการบอก ให้ชาวบ้านที่อยู่ข้างเนี่ย
เอาสิ่งที่ป้าพูดเนี่ยไปเสี่ยงโชคด้วยไปฟังครับ
เนี่ยถูกใจนะ ถูกใจครับ ไม่มีอะไรให้จะไปนะคะ ให้พรลุงใหญ่เนี่ยเร็ว อ้าวเร็ว ลาบแล้วกัน หกห้า แปดสอง ไปละ อ้าว ไปแล้ว
ไก่เขาบอกว่าเขาถูกกุมารเข้าแฝงร่างนะฮะ
ย้ำอีกครั้งนะคุณผู้ชมนะความเชื่อสู่บุคคลนะครับ อืม ค่ะ อ้าว
ไปดูที่จังหวัดพยาวกันหน่อยนะคะที่วัดโสมณัฐตุ้มท่าค่ะ
ชาวบ้านเขาไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบจากรูปปั้นพระราหู
มีคนตาดีเห็นตัวเลขค่ะเขาบอกว่าโผล่มาแถวพระอาทิตย์หรือว่าพระจันทร์ที่ราหูถือไว้
ก็เลยเตรียมจะเอาไปซื้อลอตเตอรี่งวดที่สิบหกกันยายนนี้
นอกจากจุดนี้ที่เขาเห็นแล้วเขาก็บอกว่าก้านทูบก้านทูบ

เป็นน้ำจิ้มนะครับคุณผู้ชมก็เอามาให้ดูเป็นสีสันนะ
เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกบรรยากาศมาให้ได้ชมกันแล้วกันนะครับ